อีกหนึ่งเรื่องค่ะเขาบอกว่ามีประเด็นที่ไฮโซสาวคนนึง
ต้องออกมาร้องกับสื่อเลยว่าถูกอดีตสามีที่เป็นลูกดีเจดังยุค เจ็ดสิบ เขาว่าอย่างนี้นะ
ทำร้ายร่างกายทำร้ายร่างกายบ่อยครั้งล่าสุดยี่สิบสิงหาคมเมื่อวานนี้
บุกมาทำร้ายร่างกายถึงที่บ้านมีภาพกล้องวงจรปิดด้วยเนี่ยค่ะ
บอกว่าเนี่ย เป็นภาพผู้ชายมายืนตะโกนด่าโวยวายอยู่ที่หน้าบ้าน
นี่ โยนคงโยนของด้วย คนที่ยืนอยู่ที่ โดนด่าเนี่ย ก็คือ ตัวเธอมา ครับ กูเจอกัน ข้างนอกมีดอะมึงเล่นตัว
เธอว่าอย่างนั้นนะคะ บอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นลูกชายคนเล็กของดีเจและนักจัดรายการวิทยุชื่อดังในยุค เจ็ดสิบ
อยู่ก็มายืนด่ายืนว่าอยู่อะค่ะจนกระทั่งมีญาติญาติของสองฝ่ายมาห้ามปราม
เนี่ยคือจะเอาแล้วอะเนี่ยบุกจะบุกแล้วเนี่ย
นี่อดีตภรรยาก็ออกมาแล้วเหมือนกันนะคะก็คือฝ่ายหญิงอะแหละ เนี่ยประจันหน้ากันเลยตอนเนี้ยชี้หน้ากันแล้วเนี่ย
อะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วเรื่องนี้นะคะฝ่ายหญิงเขาเปิดตัวเองเลย
เธอชื่อทันสมินมหาโชติเทวากุลนะคะ เธอเป็นเจ้าของเพจเบลยานบารมีค่ะ
มาร้องเรียนกับเพจสายใหม่ต้องรอดนะคะบอกให้ช่วยติดตามคดีให้หน่อย
เพราะว่าเธอเนี่ยถูกอดีตสามีบุกมาทำร้ายร่างกายถึงหน้าบ้าน
เธอบอกว่าคบหา กับอดีต สามีมาสอง ปี เอาแค่หกเดือน แรกก็โดน ทำร้าย ร่างกายแล้วค่ะ พ่ออีก ครั้งหนึ่งเผื่อนิสัยที่ผ่านๆมาของ เขาเนี่ย จะดี ขึ้น หนูเจอแบบ เนี้ยมาตล
โดนตลอดเธอเลยบอกว่าไม่ไหวแล้วเลิกดีกว่าเลยขอเลิก
แต่ปรากฏว่านี่นี่แผลที่โดนทำร้ายร่างกายเห็นไหมคะ

บอกว่าเลิกไปแล้วแต่ปรากฏว่ามารู้หลังเลิกว่าอ้าวตั้งท้อง
กลับมาคบกันอีก ก็คิดว่าเออมีลูกด้วยกันคงจะดีขึ้นละมั้ง

คนในครอบครัวก็ถูกด่าท้อด้วยถ้อยคำหยาบคาย
บอกอดีตสามีมีพฤติกรรมเกี่ยวกับการเสพยา
หนักสุดคือถึงขั้นส่งข้อความขู่ฆ่าเลยนะคะ
เหตุการณ์เมื่อวานมันเลยเป็นเหตุที่ทำให้หนู เขามีพฤติกรรมในเรื่องของการเสพยาเสพติด เล่นยา เพราะว่าเคยเห็น กับตา ก็คือมัน เห็นอะไรครับ
มีผงขาวๆอยู่แบบที่จมูกอะไรเงี้ย
เขาก็รับสารภาพว่าเขาไปเล่น
แล้วเขาก็พยายามแบบส่งข้อความมา
ขู่ว่าแบบเออ กูไปเล่นยามา

ซึ่งผู้เสียหายไปแจ้งความหลายครั้งแล้ว

ก็เลยนี่นี่คือฝ่ายชายที่เป็นคนก่อเหตุนะคะ

ก็จะพาผู้เสียหายไปติดตามความคืบหน้าคดี
แล้วก็ประสานกระทรวงยุติธรรมขอความคุ้มครองพยานด้วย
เพราะตอนนี้เขากลัวว่าเขาจะไม่ปลอดภัยนะคะ